คุณผู้ชมฮะตามความคืบหน้าเหตุนี้กันหน่อยฮะ
โจวัยสิบสี่ปีเลือดร้อนบุกแทงเพื่อน
เพื่อนก็อายุยังน้อยอยู่เลยวัยสิบหกเท่านั้นเองนะครับ
โดยเขาอ้างแบบนี้เขาไม่พอใจนะที่เพื่อนรุ่นพี่เนี่ย
แอบดูแฟนสาวของเขาอาบน้ำ
นี่คนเจ็บนะคุณมีดปักหลังเลย
เดี๋ยวดูนะภาพมุมใกล้จะเห็นแบบเสียบคาอยู่เลยนะคะเนี่ย
เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ตำรวจสพเมืองกระบี่กู้ภัยมูลิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
บนถนนราชพัฒนาตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่
คนเจ็บเนี่ยก็คือนายอดีศรอายุสิบหกปีนะครับ
เป็นลูกชายของบ้านเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละฮะ
ถูกแทงด้วยมีดพับปลายแหลมเข้าที่บริเวณชายโครงขวา
มีดยังปักติดตัวอยู่เลยนะครับ
กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลส่งโรงพยาบาลกระบี่ฮะ

ทราบว่าช่วงก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณหกคน
ขี่รถจักรยานยนต์มากันสองคันมาถีบประตูบ้าน
แล้วก็เรียกลูกชายของตนที่นอนอยู่ในบ้าน
ให้ออกมาคุยออกมาเคลียร์กันหน้าบ้านนะครับ
หลังจากที่ออกไปแล้วหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นถามลูกชาย
ถามว่ามึงแอบดูแฟนกูอาบน้ำใช่ไหม

ระหว่างนั้นก็มีคนในกลุ่มวัยรุ่นมาตบนายอดีศรมาตบลูกชาย
พ่อพยายามเข้าไปช่วยห้ามปราม
จังหวะนั้นเองนะวัยรุ่นอีกคนฉวยโอกาสเอามีดมาแทงลูกชาย
แล้วทั้งหกก็พากันหลบหนีคุณ

แต่ก็เป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะฮะ
จริงแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุวัยรุ่นทั้งหกนะคุณนะ
ก็เป็นเพื่อนกันกับลูกชายนี่แหละครับ

ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหกคนนะคุณ
ขี่รถจักรยานยนต์มาพอดี
มาแล้วฮะแล้วก็ตำรวจก็เรียก
เรียกตรวจพวกเขาบอกว่าเขามาทำไมรู้ไหมฮะ

โดยคนแทงก็คือเด็กชายเอกนามสมมุตินะอายุสิบสี่ปี
ให้การอ้างบอกว่าเหตุที่ลงมือไปแทงเขาไปเนี่ย

ที่คนเจ็บมาแอบดูแฟนสาวของเขาอาบน้ำมาถึงที่บ้านเลยนะ

แต่ระหว่างคุยก็เกิดโมโหเลือดขึ้นหน้า
ก็เลยลงมือใช้มีดในการแทงไปนะครับ
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันคนอื่นไม่ได้ทำอะไรนะ

ตำรวจก็พาทั้งหมดทั้งหกคนเนี่ย
ไปสอบสวนต่อที่สพเมืองกระบี่นะครับ
แล้วก็ต้องรอดูอาการคนเจ็บว่าสาหัสแค่ไหน
จึงจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี
กับวัยรุ่นอายุน้อยน้อยไหมคุณ
ต้องบอกว่าน้อยจริงฮะอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหกเองนะฮะ
ก็ก่อเหตุความรุนแรงแทงกันแล้วนะครับ